ไปดูเรื่องดีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ
พระเอกหน้าหล่อใจดีอย่างบูมกิดกล้องนั่นเองนะคะ
บอกเลยว่าใครจะเจอกระแสปัญหาโควิดอะไรต่าง
แต่บูมเองเนี่ยก็ไม่ย่อท้อกับเรื่องราวที่ต้องเจอนะคะ
ละครก็กำลังออนแอร์ใหม่อยู่ด้วยค่ะ
ถึงอีกหนึ่งเรื่องก็คือธุรกิจร้านขนมปัง
คือร้านไหนจะโดนพิษโควิดแต่ร้านของบูมก็โดนเหมือนกัน
แต่ก็ยังเปิดเหมือนเดิมค่ะเพิ่มเติมคือมีบัตรคิวให้ลูกค้าด้วย
มีบัตรคิวก็แสดงว่าขายดีสิคุณ
ส่วนเรื่องอาการป่วยด้วยโรคไทรอยด์ของแฟนสาวคุณกิฟต
เพราะว่าทานยาสมุนไพรจากเชียงใหม่

ก็ยังปกติครับเปิดปกติไม่ได้มีการปิด
ก็ไม่ได้แค่มีการปรับมาตรการนิดหน่อย
ก็คือไม่ให้ไม่ให้ลูกค้าเข้ามาข้างในร้านก็คือซื้อด้านหน้าเลย

พอถึงคิวก็ตะโกนเรียกแล้วก็ค่อยมาทีละคนเลย

ก่อนหน้านี้ที่แบบว่าไม่สบายเป็นไงบ้างเอ่ย
เขาทาน หลังจากที่ อาการดีขึ้น
เขาก็ทานยาที่เป็นสมุนไพรเหมือนควบคุมไปด้วย

ตอนนี้ค่าคือเป็นปกติเลยใช่ครับ
มีสวงสวิงไม่มีครับไม่มีครับ
มีครับ
เป็นกำลังใจให้กับบูมทุกเรื่องเลยนะคะ
ละครก็กำลังจะออนแอร์ร้านก็ไปได้สวยนะคะสุดยอดเลยค่ะ